อุทานเลยบ้าไปแล้ว

ไล่ไปประกบรถจักรยานยนต์ของพยาบาล

แต่ทีนี้เอาเหตุผลก่อนที่บอกบ้าไปแล้ว

บอกเพื่อความสนุกและคลายเครียด

ครับโอ้ยไล่กวดกันไปจนถึงหน้าบ้านของพยาบาลที่ตกเป็นเหยื่อ
คุณผู้ชมแล้วคลิปแรกคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
มอเตอร์ไซค์ของเธอล้มคว่ำนี่จังหวะนี้ ล้มหน้าบ้าน
เร่งหนีอะเร่งเครื่องหนีแล้วล้มหน้าบ้านพอดีเลยอะ โอ้ย อืม
แล้วขับไปเลย มันขับไปเลยค่ะแล้วเนี่ยค่ะรีบตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วเนี่ยเนี่ยโอ้โหใจคงสั่นหน้าดูอะวินาทีตอนนั้นน่ะนะคะ ครับ
แล้วเธอก็เจ็บด้วยอะ ทันโทษนะคะ
ถ้าเกิดว่าหัวไปกระแทกพื้น

โอ้โหนี่ยังดีนะลุกขึ้นมาเดินได้

ค่ะ แล้วจะบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยยังมีหน้าขอความเป็นธรรมจากสังคมอีกนะ

เมื่อตีสามวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมา
ในพื้นที่ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ในที่สุดแล้วผู้เสียหายซึ่งเป็นพยาบาลสาว
เธอบอกว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นลอยนวลเด็ดขาดนะคะ
ก็เลยรวบรวมหลักฐานซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด
ล่าสุดเป็นข่าวดีสำหรับเธอและครอบครัวและชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เพราะก็ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุกับใครอีกนะคะ
จับได้แล้วนะคะจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้ว
ชื่อว่านายปียพงศรีใสอายุสิบเก้าปี
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอะค่ะจับกุมได้ที่บ้านพักในตัวเมืองร้อยเอ็ด
พร้อมกับของกลางเป็นเหล็กขุดชาร์ปนะคะ
ลักษณะคือยาวสักประมาณ สามสิบเซนติเมตรนี่นี่นี่อันนี้ค่ะ
ของกลางที่จะใช้ในวันก่อเหตุในวันเกิดเหตุนะคะ
เจ้าตัวสารภาพบอกว่าวันเกิดเหตุขี่รถจักรยานวนหาเหยื่อไปเรื่อย
ทานโทษนะคะคนไม่ใช่จิ้งหลีดจิ้งเหรน
ขี่รถจักรยานหาเหยื่อไปเรื่อย
มาเจอพยาบาลสาวคนนี้ก็เลยขี่รถตามประกบ
แล้วก็ใช้เหล็กขุดชับขึ้นมาจะคมคู่
จากนั้นก็ขี่รถไล่ตามไปเรื่อยจนกระทั่งถึงหน้าบ้าน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเลยค่ะ
เหยื่อเสียหลักรถล้ม
ด้วยความตกใจผมก็เลยหนี
ผมก็เลยหนีคุณผู้ชมมาแล้วไฮไลท์สำคัญอ่า
คุณผู้ชมรู้สึกยังไงกับเหตุผลที่เขาทำคะ
เหตุผลที่ทำไปเพื่อความสนุกและผ่อนคลายคลายเครียด

ด้วยการเอาเหล็กขุดชับไล่ไปจะทำร้ายคนอื่นนี่คือวิธีการคลายเครียดค่ะ

ผมไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะไปทำร้ายร่างกาย
แต่ผมทำไปเพื่อคลายเครียดนะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจบอกว่าอ๋อคุณพูดอะไรก็พูดไปเถอะไม่ปักใจเชื่อนะคะ
เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปก่อนแล้ว
ยาเสพติดไปตรวจปัสสาวะสีม่วง ไม่เหลือนะคะ นั่นไง
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาอื่นตามไปด้วยนะคะ